ไปกันต่อในจังหวัดบุรีรำเลยนะคะ
เดี๋ยวพาไปงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปีค่ะ
ปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ
เขาบอกว่าเชิญชมปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์
ขึ้นตรง สิบห้า ช่องประตูของปราสาทมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ
หนึ่งเดียวของโลกค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากคุณบรรยากาศสถานที่มันดูคุ้นๆนะ เออ ใช่แล้ว เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับ ครับ มันขลังมากแล้ว คุณ อืม
ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
โดยมีนายอนุสรแก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานค่ะ
ภายใต้แนวคิดแปลกใหม่ยิ่งใหญ่อลังการด้วยมาตรฐานบุรีรัมย์
กลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ภายในงานค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่านะคะ
จากนั้นจะมีการแห่ขบวนแสดงความจงรัก ภักดี ในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบค่ะอีกทั้งหญิงใส
โอ้โหคนนี้หน้าตาคุ้นอะ น้องแต้วแต้วณฐพร ค่ะโอ้โหสวยงาม
ร่วมงานด้วย ใช่ค่ะก็มีขบวนอัญเชิญพระศิวะมหาเทพ
ขบวนสัตว์ภาษณเทพผู้พิทักษ์ประจำทั้งสิบทิศ
และขบวนจำลองการเสด็จของพระนางภูปตินทรลักษมีเทวีนะคะ
โดยปีนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวไทยประจำปี สองพัน
คือคุณโบลิ่งปริศนานั่นเองรับบทแสดงเป็นพระนางภูปตินทรลักษณ์เอ่อ
ชื่อยาวมากขออภัยนะพระนางภูปตินทรลักษมีเทวีต้องอ่านให้เต็ม
อกจากนี้ยังมีการแสดงสุดยิ่งใหญ่ตระการตาชุดพนมรุ้งเรืองศรัทธา
รอยมักคาแห่งนาคีและแน่นอนว่านักแสดง ถ้าพูดถึงนาคีก็ต้องคนนี้แหละ แต้วณฐพรนั่นเอง
จากละครเรื่องดังนี่แหละค่ะร่วมแสดงด้วย
ไฮไลท์สำคัญปีนี้คือการจำลองพระอาทิตย์ขึ้นสาดแสงผ่าน สิบห้า ช่องประตูของปราสาท
อย่างสวยงามเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหนึ่งเดียวของโลกนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สามถึงห้า เมษายนนี้ค่ะ